มาอีกแล้วจะขายนี่ล่าสุดถามตรงเลยว่าขายหรือเปล่า

ขายไหมเออก็เลยไปถามปอว่าปอขายไหมพี่จะได้ซื้อบ้าง

คือถ้ามันเกินเลยหรือว่าเขาแบบเสียมารยาทอะไรอย่างนี้เราก็จะไม่ได้ตอบ

มีแบบส่งรูปส่งอะไรอย่างนี้มาก็มีบางคนแบบมาถามขายไหม

ก็ไม่บอกก็บอกว่าไม่ขายครับ

ให้ดู body เรามากกว่าว่าเราตั้งใจเล่นออกกำลังมาอะไรเงี้ยครับ มีคนห่วงไหมคะถอดบ่อยหรือว่า ไม่มีเลยครับผมอยากให้มีคนมาห่วง